ท่านผู้ชมครับมาดูกรณีที่เกิดขึ้นนะครับที่ห้าแยกลาดพร้าวคิดว่าคงจะรับผิดชอบกันไปเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่ายังไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย รถยนต์สีขาวคันนี้นะฮะฝ่าไฟแดงแล้วก็ชนจักรยานยนต์ที่จอดรอสัญญาณไฟข้างหน้า ค่ะ
จักรยานยนต์คันที่ถูกชนเนี่ยเขาสลบไปเลย ส่วนรถเก่งคันนี้ก็ขับโค้งหนีไปนะโค้งซ้ายไปนี่ก็ไปทางสวนรถไฟแล้วนะครับ ค่ะ
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์คนที่เขาทำงานทำการตอนเช้าขี่มาเนี่ยเขาจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้แล้วก็ขี่ตามด้วยนะ ขี่ตามไล่ไป
จนไปทันตรงเนี้ยนะครับเขาไปกันหลายคันดักหน้าดักหลัง ใช่ค่ะ
แล้วก็ถามว่าทำไมไม่ช่วยทำไมหนี ใช่ เดี๋ยวท่านลองฟังเหตุการณ์ในช่วงเวลานี้นะครับที่กล้องของคนที่เขาขี่จักรยานยนต์ไล่ตามกันเขาบันทึกเอาไว้ได้ เขาอ้างว่าเขาป่วย
นี่บอกเป็นโรคติดต่อนะครับ คือคลิปนี้เขาแชร์กันมาตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คนขับรถ ซูซูกิสวิปสีขาวชื่อว่านายจักราวุฒิบุญรอดอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ชนจักรยานยนต์ที่ติดไฟแดงอย่างจังที่ห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็ขับเร่งเครื่องหนีไปเลยนะครับ
รถจักรยานยนต์ที่เขาทำงานแถวนั้นเขาก็ตามได้นะอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่รถจักรยานยนต์เขาขี่มาอย่างเงี้ย แล้วฝั่งซ้ายมือเนี่ย ตูม อืม เห็นชัดๆเลย เห็นไหมคนเจ็บเนี่ยเขานอนอยู่กลางถนนนิ่งไปเลย สลบไปเลยนะครับคนขี่จักรยานยนต์ที่ถูกชนจนบาดเจ็บชื่อนายณรงค์ฤทธิ์ใจรักอายุสี่สิบเอ็ดปีตอนที่ตามทันแล้วตอนแรกตรงถนนเนี่ยอ้างว่าตัวเองป่วยเป็นโรค ที่ ค่ะอืม
สุดแล้วก็เลยต้องไปที่สน.บางซื่อเจ้าของท้องที่เกิดเหตุ ไปอ้างกับตำรวจว่าคันเร่งค้าง ค่ะ ตอนแรกผู้เสียหายเขาก็บอกว่าอะเป็นเหตุสุดวิสัยไม่เป็นไร หรอกมั้งก็นึกว่าคันเร่งค้างจริงๆ อืม แล้วก็อะเดี๋ยวเขาคงจะมารับผิดชอบ ค่ารักษาพยาบาลอะไรก็ว่ากันไปสรุปแล้วครับหายเงียบไปเลยฮะตั้งแต่วันเกิดเหตุยี่สิบสองพฤศจิกายน นะครับ อืม ค่ะ

ตัวอีกทีก็คือนอนกองอยู่ที่พื้นขยับตัวไม่ได้ ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่าชนแล้วหนีชนแล้วหนี แล้วตัวเองก็สลบไปเลย มาฟื้นอีกทีคือที่โรงพยาบาล แล้วก็ได้พบหน้าคู่กรณีที่มาแสดงความเสียใจมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาล อ้างว่าเกียร์ค้าง กำลังจะชนท้ายรถอีกคันหนึ่งจำเป็นต้องหักหลบพอหักหลบรถคันนั้น ค่ะ

ขี่ไล่ตามกันพฤติกรรมแบบนี้รับไม่ได้นะครับแล้วก็ยังหายหน้าไปเลยด้วยนะครับวันนี้ก็เลยต้องมาพบตำรวจตั้งแต่วันที่คู่กรณีไปโรงพยาบาลเขายังไม่เคยเจอหน้าอีกเลยไม่ได้รับการเยียวยารักษาอะไรทั้งสิ้นเงินชดเชยอะไรก็ไม่ได้นะครับ โดยการรักษาพยาบาลตอนนี้เนี่ยเสียเงค่ะินไปกว่า หนึ่งหมื่น บาทเป็นค่ารักษาตามพรบคุ้มครองผู้ขับขี่ ส่วนของตัวเองรวมถึงค่าดำเนินการยกรถจักรยานยนต์อีก สองพัน บาทซึ่ง

ก็มีแค่ประกันให้เขียนว่าอยากได้เท่าไหร่

ที่จะมาแจ้งความเนี่ยจะมาแจ้งความเขาว่ายังไงคะ ก็

แล้วก็ให้เหมือนเรียกตัวมาไก่เกลี่ย
นอกจากถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่มาอาจจะต้อง เป็นหมายจับแล้วครับ

ก็นายนรงฤทธิ์คนขี่จักรยานยนต์ก็ฝากบอก

คือก็เห็นใจที่คู่กรณีกำ
ถูกโจมตีอย่างหนักในสังคมออนไลน์นะ